แม้ว่าก่อนหน้านี้ประกาศพรกฉุกเฉิน
ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมาก็คือห้ามชุมนุมกัน
เพราะว่ามันจะไม่เป็นไปตามมาตรการระยะห่างทางสังคม
แต่ที่ภูเก็ตค่ะและเป็นข่าวหน้าหนึ่งด้วยนะ

และผู้หญิงชาวไทยร่วมกันปาร์ตี้
ยาเสพติด เออคุณค่ะยาเสพติดนะคะ

นะคะเพราะว่าชาวบ้านเขาแจ้งมาค่ะ
บอกว่ามีทั้งชายทั้งหญิงเลย
ทั้งไทยทั้งต่างชาติจัดปาร์ตี้กันรวมกลุ่มกัน
เข้าไปตรวจค้นสิคะจับไปได้สิบสี่รายค่ะ
ผู้หญิงเนี่ยตามภาพหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เลยนะ
ใส่ชุดบิกินี่และยาเสพติดที่ไปพบเนี่ยนะคะ
มีโคเคนกับกัญชาควบคุมตัวไปสอบสวนดำเนินคดีเพิ่มเติมนะคะ
เพราะว่าฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินนอกจากนี้นะคะอย่าลืมนะคะ
ตอนนี้มีพรบโรคติดต่อด้วยแล้วก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา ยาเสพติดด้วยค่ะ
ส่วนที่จังหวัดกระบี่ที่ภูเก็ตมีปาร์ตี้ยาเสพติดใช่ไหม
ที่กระบี่ค่ะไพ่ก็มาวงไพ่ก็มาค่ะ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงพร้อมตำรวจนำกำลังไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในตำบลเขาครามอำเภอเมืองกระบี่พลเมืองดีเขาร้องเรียน
มีคนตั้งวงไพ่คุณตำรวจคุณเจ้าหน้าที่ไปจัดการให้หน่อย

ถ้าทำเนี่ยสถานที่จะต้องใหญ่มากจริงเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเจอตั้งวงไพ่กันเนี่ยหกคนได้ไพ่สามสำรับเงินสดหนึ่งพันบาท
ควบคุมตัวทั้งหมดค่ะหนึ่งในนั้นก็คือนางวนิดาเป็นเจ้าของบ้าน
ส่งพนักงานสอบสวนสพเมืองกระบี่ดำเนินคดีนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินและพรบควบคุมโรคติดต่อค่ะ
อดใจหน่อยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไพ่มันก็ไม่ดีตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยนะคะ
ปิดท้ายกันที่อุดรธานีค่ะเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองอุดรธานี
นำกำลังอาสาสมัครและตำรวจไปตรวจสอบบ้านหลังหนึ่งนะคะอยู่ในตำบลหนองบัว
พลเมืองดีเขาแจ้งเข้ามาบอกว่าวงเล่าก็มาค่ะ
พบชายชะกันสิบสองคนตั้งวงดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังเลย
ชาวบ้านเขาเดือดร้อนรำคาญแล้วก็กลัวด้วยว่าจะมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
กลุ่มผู้ชายคนนี้เขามีอาชีพรับจ้างทวงหนี้ค่ะ
แต่หลังจากเกิดการแพร่ระบาดถูกเลิกจ้าง
แล้ววันนี้เขาบอกมันเป็นวันเกิดเพื่อนไงมีความจำเป็นจริงที่ต้องปาร์ตี้กันเนี่ยนะคะ
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็นำตัวทั้งสองสิบสองรายดำเนินคดีข้อหาฝ่าฝืน
พรกรฉุกเฉินและพรบโรคติดต่อนะครับ
ตอนนี้ไม่เอานะคะมันเสี่ยงจริงๆนะคะต่อการแพร่ระบาดวงไพ่วงเล่าปาร์ตี้ต่างๆน่ะ